เหตุการณ์นี้วัยรุ่นรวมๆแล้วประมาณ ห้าสิบ คน สอง กลุ่มฮะตีกัน ฝั่งหนึ่งเขาบอกว่าก็ฝ่ายนู้นเอาปืนมาจ่อหัวด้วย ต้นเหตุมาจากว่าตะโกนแซวเรื่องผู้หญิง เกิดเหตุการณ์แบบนี้ฮะ โอ้โห โอ้ย
ในหมู่บ้านเอื้ออาทรครับแล้วต่างฝ่ายต่างก็โทรเรียกเพื่อน
เสริมทีมเสริมกำลังฮะให้เพื่อนมาเติมอีกครับ
ตำรวจก็เลยไปคุมสถานการณ์และวิทยุขอกำลังเสริมเหมือนกัน
เพราะสถานการณ์เริ่มบานปลาย ต่างฝ่ายต่างชวนเพื่อนมาตีกันต่อ
ตำรวจก็คิดว่ามันก็ต้องมีกำลังมาเพิ่มควบคุมสถานการณ์แล้วแหละ
พยายามแยกทั้งสองฝ่ายนะครับใช้เวลาควบคุมเหตุการณ์ประมาณสักหนึ่งชั่วโมงกว่า
ควบคุมสถานการณ์ได้ต่างฝ่ายต่างยอมแยกย้ายกันไป
ผู้หญิงคนหนึ่งชื่อว่าคุณอ้อมครับเล่าให้ฟังบอกว่าตอนนั้นเนี่ยกลุ่มของเธอ
ซึ่งก็จะมีทั้งเพื่อนผู้ชายเพื่อนผู้หญิงกว่าสิบคนนั่งกินเหล้าอยู่ที่หน้าบ้าน
หลังที่เกิดเรื่องนั่นแหละครับแล้วมีวัยรุ่นสิบกว่าคนขี่มอเตอร์ไซค์
ไม่รู้ขี่มาจากไหนกลับมาจากไหนผับมั้งเธอก็บอกว่าเห็นกลุ่มนั้นเนี่ยมีทั้ง
ผู้ชายหลายคนเลย แล้วกลุ่มนั้นที่ขี่รถมาเนี่ยมองเห็นว่าฝั่งของพวกเธอนั่งกินเหล้ากันอยู่
หนึ่งในฝั่งนู้นเลยตะโกนแซวเรื่องผู้หญิงทำให้ฝ่ายผู้ชายที่นั่งกินเหล้าอยู่กับพวกเธอเนี่ย
ตะโกนด่าตอบโต้ไปว่าเฮ้ยทำไมมาพูดแบบนี้มาพูดแซวแบบนี้ วัยรุ่นฝั่งนั้น
หยุดรถแล้ววนกลับมาหาเรื่องจนเกิดเหตุชุลมุนนี่คือในฝั่งของคุณอ้อมเล่านะครับ
ก็คือวัยรุ่นที่นั่งกินเหล้ากันอยู่หน้าบ้านหลังที่เกิดเรื่อง อีกฝ่ายหนึ่งชื่อในจ๊อบครับบอกว่า
กลุ่มพวกเขาเนี่ยประมาณสิบกว่าคนขี่รถกลับมาจากผับแห่งหนึ่งในตัวเมือง
พอขี่รถมาถึงหน้าบ้านหลังที่เกิดเหตุเนี่ย อีกฝ่ายหนึ่งต่างหากตะโกนด่าพวกเขา
ก็เลยจอดรถไปถามและทะเลาะกันก็เลยเกิดเหตุชุลมุน
เขาบอกด้วยครับว่าฝั่งเขาเองเนี่ยถูกฝ่ายนู้นเอาปืนสั้นไม่รู้ว่ายี่ห้ออะไรขนาดไหน
เอามาเจาะที่หัวก็คือจะบอกว่าอีกฝ่ายเริ่มก่อน แต่อีกฝั่งหนึ่งก็บอกว่าฝั่งนู้น ค่ะ
ตะโกนแซวผู้หญิงก่อนก็เลยกลายเป็นบานปลายต่างฝ่ายต่างก็พูดแบบนี้
ตำรวจก็เลยเชิญทั้งสองฝ่ายไปโรงพักเพื่อให้ปากคำนะครับที่สภ.เมืองชัยภูมิ
ทั้งสองฝ่ายต่างก็ยืนยันว่าถูกกระทำก่อนและอีก ฝั่งหนึ่งเป็นคนเริ่มก่อน ค่ะ
ตอนนี้ต่างฝ่ายต่างต้องการแจ้งความดำเนินคดีครับ ตำรวจหัวจะปวดฮะเจอแบบนี้ อืม
เดี๋ยวรอรวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็ว่ากันไปตามกฎหมายต่อไปฮะ